ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวที่หลายคนตกตกใจ

หลังจากที่ทราบข่าวนะคะว่าพี่เจเจตรินเนี่ยป่วยนะคะเป็นโรคซึมเศร้า
ซึ่งพี่เจเองก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง
ว่าเป็นจริงแหละเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน
เป็นช่วงที่ลูกต้องไปเรียนต่างประเทศ
ส่วนตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ

แต่ต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้มากขึ้น
เพราะทำงานค่อนข้างหนักค่ะ

ผมว่าผมหายก็คือโอเคไปหาคุณหมอ
หมออาจจะให้ยาประเภทแบบคล้ายเครียดบ้าง
ยาแบบให้นอนหลับสบายบ้างอะไรบ้าง
แต่มันสุดท้ายมันคือเป็นการไปนั่งคุย

มันเป็นยาเบาแบบที่คุณหมอให้

ผมก็เหมือนเซ็งธรรมดาไม่อยากให้กลับเลยอะไรอย่างนี้

เพราะอันเดิมมันแบบไม่มันเลย

หายแล้วเขาบอกว่าเป็นโรคร่าเริงแทนนะคะ

ก็เดินทางกลับมาหาคุณพ่อบ่อย ใช่ ไปมา
ก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวเป็นคนไปหาเอง
แต่ระยะหลังวันนี้น้องเริ่มที่จะมีงาน

แล้วก็ได้มารับงานด้วยเนาะหาเงิน กับบรรดาแฟนคลับด้วย
ที่จะได้พบหน้าค่าตากันบ่อยมากขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ